ไปที่จังหวัดเลย

ทีนี้ไปเลยจริงแล้วนะคุณผู้ชมนะที่จังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่
ภูกระดึงโอ้โหเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตแล้วตอนนี้ยิ่งฮิตกว่าเดิมด้วยนะจะบอกให้
นี่ครับไม่ต้องไปถึงเมืองนอกนะ ที่เลยครับ จังหวัดเลยนะฮะ ที่ภูกระดึงครับ
เขามีนะครับไปกันครับที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนี่เองนะครับ
ที่นี่เนี่ยที่น้ำตกเบนพบใหม่ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวป่าธรรมชาติที่สมบูรณ์แห่งหนึ่งนะครับ
ของจังหวัดเลยซึ่งแต่ละปีก็จะมีนักท่องเที่ยวมาสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นเดินชมป่าธรรมชาติอย่างหนาแน่นเลยทีเดียว
โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนธันวาคมก็คือในแหละปีที่แล้วแล้วจะยาวไปจนถึงช่วงต้นกุมภาพันธ์ของปีนี้
หรือว่าแดงแบบไฟเดือนห้า
ทั่วทุกพื้นที่ของน้ำตกในอุทยานจะบานอยู่แบบนี้นะสัก สองถึงสาม สัปดาห์ครับ
จากนั้นมันก็จะผลัดใบร่วงหล่นไปตามพื้นดินนะฮะ
นอกจากไปดูใบเมเปิ้ลแล้วนะครับ
ที่ภูกระดึงแห่งนี้ยังขึ้นชื่อเลยนะ
กับสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะให้คำนิยามว่า
เที่ยวให้สุดชีวิตพิชิตภูกระดึง
นี่แหละครับเพราะว่ากว่าจะไปถึงยอดภู
ต้องผ่านน้ำตกผ่านป่าลัดเลาะตามทางไป

ซึ่งใช้เวลาเดินประมาณสัก สามถึงห้า ชั่วโมง

ก็จะพบกับวิวธรรมชาติที่สวยงาม

พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับ
นี่ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่วัดใจด้วยนะจะบอกให้

เขาบอกว่าถ้าไปกันเป็นคู่รักแล้วเนี่ยนะ

แล้วสุดท้ายพากันกลับลงมา

แสดงว่ามีโอกาสจะได้คบกันแบบยาว

แล้วลงมาใส่คอนเวิร์ตใส่กันคือแยกทางกัน
อันนี้เนี่ยนะก็เรียบร้อยแล้วครับ
มันเหมือนเป็นการพิสูจน์จิตใจกันว่าจะรักกันจริงหรือไม่
ก็คือว่าลำบากก็ลำบากไปด้วยกัน

คือถ้าไปแล้วคุณดูแลคนรักไม่ดีนะ
เฮ้ยที่นี่จะเป็นสถานที่พิสูจน์ใจเลยว่ารักกันจริงหรือไม่
ไปกันได้นะครับที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลย
พูดถึงภูกระดึงจังหวัดเลยเนี่ย
เป็นอีกที่หนึ่งที่ใครใครก็ตามเนี่ย
ถ้าอยากจะขึ้นไปดูวิวสวยก็ต้องไป
และอย่างที่คุณชนะบอกแหละว่าต้องไปพิสูจน์ความแข็งแกร่ง
พิสูจน์สมรรถนะร่างกายของเราว่ายังไหวอยู่ไหม